ทุกผู้ชมครับมีเรื่องดราม่าทางสังคมออนไลน์
ไม่ใช่แค่ในไทยเท่านั้นแต่ว่าดังไกลไปถึงจีน
เพราะว่าถึงขั้นที่ชาวจีนเนี่ยทำคลิปล้อเลียน
พนักงานสาวที่เป็นพนักงานต้อนรับของรถทัวร์ที่ต้องบริการลูกทัวร์จีน
อันนี้คือคลิปล้อเลียนนะ
เพราะว่าตอนที่ลูกทัวร์มาก็ยิ้มถ่ายรูป

เดี๋ยวไปดูคลิปจริงที่เกิดขึ้นนะครับ

หลายคลิปอันนี้อันนี้ของจริงนี่

แล้ววิธีการคล้องพวงมาลัยก็แบบคล้องแบบแรงอะค่ะ
คนถ่ายรูปก็แชะหนึ่งก็ยิ้ม

หันไปมองกล้องสองแล้วก็หน้าเบะหน้าบึ้งอย่างนี้
คือในฝั่งของไทยเนี่ยเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็มีเยอะนะ
ถึงน้องคนนี้แต่ว่าอีกมุมหนึ่งของคนที่เห็นใจว่าเออ
งานมันเหนื่อยอะเนอะลูกทัวร์จีนก็เยอะแยะ
ไปหมดอะไรอย่างนี้พวงมาลัยก็เต็มไม้เต็มมือก็มี
แต่ว่าคนที่บอกว่าก็เมื่อทำงานบริการจะหนักหนาสาหัสเหนื่อยแค่ไหนก็งานบริการ
แต่น้องที่อยู่ในคลิปคลิปนี้เขาก็มาโพสต์ในโลกโซเชียล
ชี้แจงแต่ก็ค่อนข้างจะแรงไงชี้แจงแรงมากจนคนก็
คนก็มีสงสารบ้างแต่แทนที่คนจะสงสารคนยิ่งด่าพอเห็นอันนี้
ชี้แจงแล้วไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้น

ส่วนฝั่งของทางจีนที่คนที่จีนเขาเห็นคลิปคลิปนี้นะครับ
หลังจากพนักงานต้อนรับสาวไทยมีกิริยาแบบนี้
ในการคล้องพวงมาลัยถ่ายรูปให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีน
เขาก็ มีความรู้สึกว่าเออทำไมถึง ทำกับนักท่องเที่ยวชาวจีนไม่เหมาะสม
อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ทำคลิปล้อเลียนขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ก็ได้โพสต์ข้อความชี้แจงด้วยถ้อยคำที่หนักหนาสาหัสพอสมควรนะครับ
สรุปใจความได้ว่าอยากให้คนที่ตำหนิเธอได้ลองมาทำงานแบบเธอดูบ้าง
แล้วจะรู้ว่าทั้งอากาศร้อนและความไม่รู้ภาษาของชาวจีน
จะทำให้ปวดหัวแค่ไหนแต่ละวันต้องต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนกว่า สองพัน คนทุกวันและทั้งวัน
จะให้สีหน้าของเด็กคล้องพวงมาลัยและช่างภาพ
ต้องมาแกล้งยิ้มเหมือนคนบ้าทั้งวันคงเป็นไปไม่ได้
ใครไม่มาทำงานแบบนี้ไม่รู้หรอกว่านิสัยของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างไรอะไรอย่างนี้

อืมแต่ถ้าอ่านข้อความของน้องเขามันจะ

เอาเป็นว่าเราก็ถูกวิจารณ์อย่างกว้างขวางแล้วครับ
ล่าสุดทางเลขาธิการสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวสัมพันธ์ไทยจีน
นายชนะพันธ์แก้วกล้าชัยวุฒิ
บอกว่าจากกรณีที่เกิดขึ้นก็ยอมรับว่า
มันก็ส่งผลต่อภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวของไทย
แต่มันคงไม่ถึงขั้นที่ว่าโอ้โหนักท่องเที่ยวจะไม่มาเที่ยวแล้วนะครับ

เพราะไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
แต่ยอมรับว่าส่งผลกระทบภาพลบ
ต่อภาคบริการการท่องเที่ยวของไทย
เดี๋ยวจะเรียกต้นสังกัดรถทัวร์กับหญิงสาวในคลิป
มาพูดคุยทำความเข้าใจถึงงานบริการ
ว่าไม่ว่าจะหนักหนายังไงก็ต้องมีความอดทนยิ้มแย้มแจ่มใส
เพราะนอกจากจะเป็นเรื่องของงานบริการแล้วยังเป็นหน้าตาของประเทศด้วย
ในการให้บริการกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
แต่ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อเป้านักท่องเที่ยวจีนที่จะมาไทย
ปีนี้ปี สองห้าหกหนึ่ง คาดว่าจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านคน
ปีที่แล้วที่มาเนี่ยสองห้าหกศูนย์นะเก้าล้านแปดแสนคน ค่ะ
งานบริการต้องอดทนจริงอะค่ะ

ทำงานแลกเงินก็ต้องเต็มที่กับงาน
แต่เขาบอกว่ายิ้มทั้งวันบางทีมันก็ไม่ไหว